โดยปกติแล้วทุบสารทำลายความเชื่อสยบความเชื่อประหลาด
ในหัวมีแต่หมอปลาแต่รอบนี้ไม่ใช่หมอปลา
แล้วรอบนี้เนี่ยเป็นชายปริศนาอยู่ดีมาไล่ทุบสารทั่วทั้งหมู่บ้าน

สารแรกที่เป็นเป้าหมายชายชุดขาวคนนี้
ชุดขาวคล้ายกับชุดคนปฏิบัติธรรม
แล้วมาถึงดันแรกไม่เป็นไรดันต่อไปปังล่วงฮะ
แล้วปั่นจักรยานหายไปจากศาลที่ว่านี้
ไม่ใช่เพราะสารนี้สารสองสารสาม
นี่ไม่คำนึงถึงไม่สนใจศาลเลยเหรอ
สารพระภูมินะไม่สนใจสารพระภูมิเลย

ก็จะได้เห็นว่าชายคนนี้เนี่ยตั้งใจ
ไม่ได้อยู่ดีจะมาพังนะตั้งใจพังคือปั่นจักรยาน
และมองสายตาอาฆาตมาแต่ไกล
เจ้าของบ้านหลังที่มีสารพระภูมิอยู่หน้าบ้านตกใจ
ตอนเช้าตื่นมาอ้าวท่านทำไมท่านมานอนที่พื้นอะ

ทำไมฐานไม่เป็นอะไรพอมาย้อนดูภาพจากกล้องวงจรปิด
เอ้าหนุ่มคนนี้เป็นใครก็ไม่รู้
อย่างบ้านของป้าพิกุลบุญทิมา
บอกเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นรอยต่อของคืน
พฤศจิกายนที่ผ่านมาร่องรอยรถชนไม่มี
แต่สารอยู่ดีพังเสียหาย

เพราะว่ามีคนตั้งใจจะทำแบบนี้
เลยไปแจ้งความกับตำรวจภูทรแม่ยาเอาไว้นี่

ก็เลยไปตรวจสอบต่อเนื่องกับทางตำรวจภูทรแม่ยาว

อ้าวนี่ของตำรวจเหรอ
ใช่ของตำรวจเองก็โดนคนร้ายเนี่ย

ก็โดนใครก็ไม่รู้เป็นชายปริศนา
มาพังสารพระภูมิเสียหายเช่นเดียวกัน
ตำรวจกำลังขยายผลนะฮะกำลังปิดเมืองล่า

แต่พอไปตรวจสอบจากห้องเช่าห้องหนึ่ง

ก็มีการทำลายสารพระภูมิของห้องเช่า

เจ้าของห้องเช่าโกรธเลยไล่ออกไปไล่ออกไป

ก็เลยไม่คาดคิดว่าจะไปก่อเหตุแบบนี้

บางคนบอกไอ้เนี่ยเรื่องนี้มันงมงายจัดการซะเลยโดย

แต่ว่างานนี้เป็นชาวเชียงรายใครก็ยังไม่ทราบนะครับ